คลิปไปโพสต์แล้วก็บอกว่าช่วยกันแชร์หน่อยเป็นหัวขโมยไปย่องเบาได้เงินได้ข้าวของที่คนไปทำบุญใครรู้เบาะแสให้แจ้งไปที่มูลนิธิพันท้ายนรสิงห์เราก็เลยส่งนักข่าวลงพื้นที่ไป
ความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ คุณอรพันธ์ขันทองคำนักข่าวของเราไปคุยกับนายธวัชชัยศรีทรงแสงอายุ สามสิบเจ็ด ปี เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของมูลนิธิพันท้ายนรสิงห์ค่ะ
นายธวัชชัยบอกว่าเจ็ดเมษายนที่ผ่านมาพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นนะคะ
เขามีตลาดอยู่ใกล้ใกล้ไปบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า
เห็นคนไปแอบเก็บเหรียญที่คนไปทำบุญที่เขาโยนเสี่ยงทายในบ่อน้ำผู้อะค่ะ
ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูแต่ไปเจอภาพของผู้หญิงคนนี้นึกออกมา
เขาไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าผู้หญิงคนนี้ไปขโมยของ

ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งแต่ไปเห็นภาพเหตุการณ์นี้ค่ะ
เข้าไปขโมยของแบบใจเย็นเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาคลิปนี้ไปโพสต์เฟซบุ๊ก
เพื่ออยากจะให้คนที่เห็นผู้หญิงคนนี้คลับคล้ายคลับคลาแจ้งเบาะแสไปหน่อย
จะได้เรียกมาเตือนแล้วก็ป้องปรามไม่ให้ไปทำแบบนี้กับที่อื่นอีกนะคะ
นายธวัชชัยบอกว่าส่วนตัวนะคิดว่าผู้หญิงคนนี้
น่าจะต้องจำเป็นจริงถึงกล้าไปขโมยเงินที่คนทำบุญ
แล้วก็น่าจะเคยทำแบบนี้มาแล้วเพราะดูจากพฤติกรรม
ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติ ไม่รีบร้อนอะไร อืม
แล้วขโมยชุดกุมารทองแก้บนไปแบบนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
ไม่เคยเกิดขึ้นนะครั้งแรกนะแปลกมากที่ขโมยชุดกุมารทองไปแบบเนี้ย
ก็เขาทำเหมือนแบบว่าเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างนี้เหมือนมาทำบุญหรืออะไรอย่างนี้ครับ
เด็กก็มองแล้วก็เดินออกไปคนนี้เขาก็เก็บเหรียญ
คนคนก็เข้ามาไหว้เรื่อยนะครับ ก็ ใช้เวลาประมาณเกือบ ห้าถึงสิบ นาทีประมาณนี้ครับ
เป็นไปได้ทั้งสองอย่างครับก็บางทีอาจจะมีความจำเป็นบางอย่างอะไรอย่างนี้
หรือว่าอาจจะก่อเหตุมาแล้วหลายที่อะไรอย่างนี้ครับเพราะว่า เท่าที่ดูก็คือ
ไม่สะทกสถานเวลานักท่องเที่ยวมาเขาทำแบบ เนียนมาก
อาจจะประมาณหลักร้อยแค่นั้นที่เขาเอาไปนะครับแล้วก็ชุดก็ราคาไม่เท่าไหร่
ทางมูลนิธิก็เลยไม่ได้ไม่ได้ดำเนินการแจ้งความ
นายธวัชชัยบอกนะครับว่าเหตุการณ์ลักษณะโจรในคราบนักบุญแบบนี้เข้ามาขโมยทรัพย์สินในศาลพันท้ายนรสิงห์รายนี้
ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับเกิดมาแล้วสามครั้งในช่วงสองปีส่วนใหญ่จะมางัดเอาเงินในตู้บริจาคไป
ที่ผ่านมาก็มีมาตรการในการติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้ทั่ววัด มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยเดินตรวจตราตามจุดต่าง
แต่ก็ยอมรับว่าก็ไม่สามารถดูแลได้ทั่วถึงเพราะว่าพื้นที่มีกว้างกว่าหนึ่งร้อยไร่ แต่ละจุดก็จะมีตู้มีจุดให้ประชาชนบริจาคเงินทำบุญก็เลยเป็นช่องว่างให้มิจฉาชีพเข้ามาก่อเหตุ
ขณะที่นายมณัฐรักษาจิตอายุ๕๕ปีเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสารพันท้ายนรสิงบอกว่าจากพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้ที่เข้ามาขโมยชุดกุมารทองส่วนตัวคิดว่าน่าจะไม่ใช่พฤติกรรมทั่วไปของคนที่หวังทรัพย์สินเพราะชุดกุมารทองเองก็ไม่ได้มีมูลค่าสูงมากนะฮะส่วนเงิน

เห็นใส่ถุงหนังสือขาวๆ สื่อสวดมนต์ ของกุมารกุมารก็เอาเก็บเก็บไปหมด
อืมแต่เรื่องนี้ก็ถึงตำรวจแล้วนะคะตำรวจก็ลงพื้นที่ไปสอบถามข้อเท็จจริงเรียบร้อยแล้วก็จะตามหาตัวผู้หญิงคนนี้
ทางมูลนิธิเนี่ยไม่ต้องการจะดำเนินคดีกับผู้หญิงคนนี้
เจ้าหน้าที่ก็เลยให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
แต่เหมือนกับว่าถ้าเจอตัวก็อยากจะว่ากล่าวตักเตือน
แล้วก็ป้องปรามไม่ให้ไปก่อเหตุอีก
กล้องวงจรปิดนี้ต้องเปิดดูบ่อยบ้าง

ใช่เนื่องแต่เจ็ดมีนา อ่าที่บ้านผมภรรยาก็เอามาดูทุกวัน ต้องดูสิดูคุณหรือเปล่า มีอยู่ตัวเดียวที่บ้าน แล้ว
ก็หันไปทางหน้าห้องคนใช้อ๋อแล้วก็มาดูทุกวันคนใช้เป็นสาวสวย